ต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งต้องถูกจับติดคุก
เนื่องจากว่ามีคนส่งพัสดุที่มียาไอซ์ไปถึงตัวเธอ
ล่าสุดนั้นก็พ้นมณฑินแล้วเพราะว่าสามารถจับคนส่งได้แล้วนะครับ
ตำรวจสนโคครามตามจับกลุ่มตัวในเต้อายุสิบเจ็ดปี
จับกลุ่มได้เพราะว่าในเต้นั้นเป็นผู้ชายที่ไปส่งพัสดุบรรจุยาไอซ์ สิบจุดสาม กรัมให้กับน้องปลาครับ
ซึ่งน้องปลานั้นถูกจับตอนนี้อยู่ที่เรือนจำนะฮะ
จากนั้นตำรวจสพสุวรรณภูมินำตัวในเต้ไปสอบสวนและรับสารภาพว่ามีผู้หญิงชื่อว่าน้องลูกตา
เป็นคนสั่งให้เขาไปส่งยาไอซ์ทางปรายศนีย์ให้กับน้องปลาครับ
เขาก็ทำให้ส่งให้โดยที่เขาไม่รู้ว่าปลาเป็นไข่แล้วข้างในเป็นยาเสพติดนะฮะ
ซึ่งมีการส่งไปให้กับลูกตาลหลายครั้งแล้วโดยนั่งรถไปส่งที่บขศสุวรรณภูมิ
บางครั้งก็ไปส่งที่หน้าบ้านเช่าของลูกตาเพราะว่ารู้จักกันมาหลายปีนะครับ
มีการสอดส่องกับคนรอบข้างน้องปลานะฮะเพราะว่าเขาสงสัยเหมือนกันว่า
ก่อนหน้านี้น้องที่ชื่อว่าลูกตาเนี่ยอ้างว่าจะสั่งซื้อเสื้อคู่แล้วก็ส่งไปให้กับแฟน
แต่ก็ไม่อยากให้แฟนรู้จึงขอที่อยู่ของน้องปลาเพื่อจัดส่งไปให้ปลาก่อน
อ้างแบบนี้นะฮะไปฟังเสียงของในเต้ซึ่งเป็นผู้ต้องหากันหน่อยครับ
เออสรุปแล้วลูกตาเนี่ยให้หนูเป็นคนส่งยาใช่ไหม รู้จักกันมานานหรือยัง รู้ตั้งแต่ตอนไหนอะ ฮะ ครับ นานแล้วครับ เป็นเป็นปีแล้วครับ เป็นรู้จักกันเป็นปีแล้วครับ เอาง่ายๆคือเต้เนี่ยถูกคนที่ชื่อลูกตาจ้างวานให้ไปส่งพัสดุถึงน้องที่ชื่อน้องปลา โดยลูกตาอ้างว่าจะส่งเสื้อให้กับแฟน ใช่
ไม่อยากให้แฟนรู้เลยให้ส่งไปหาคนที่ชื่อน้องปลาแทน
เต้ก็ทำให้หลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ทีนี้ก็มีการเชิญตัวคนที่ชื่อลูกตามา
คือนางสาวทิตาอายุยี่สิบสามปีมาสอบปากคำ
เต้ชี้ตัวเต้ก็ชี้ว่าคนนี้แหละครับ
เป็นคนให้ผมส่งนี่คือน้องลูกตานะครับ
ลูกตาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการส่งยาเสพติดทางพัสดุเลย

ถึงแม้ว่าตำรวจจะนำหลักฐานการโอนเงินที่เต้
โอนเงินให้กับลูกตาหลายครั้งมาให้ดูก็ตาม

ตำรวจก็เลยคุมตัวไปฝากขังต่อสาร
ไปฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของแม่ของน้องปลาที่ถูกเป็นคนส่งยาไอซ์มาให้และติดคุกอยู่เนี่ยนะ
ก็ดีใจนะที่สามารถจับตัวคนที่ส่งได้แล้ว

เพราะตอนนี้ลูกถูกจับอยู่ที่เรือนจำ
ส่วนทางด้านของนางสาวถิตาหรือว่าน้องลูกตา
ก็จะไม่ให้อภัยเด็ดขาดเพราะว่ามาใส่ร้ายลูกสาวทำไม
รวมถึงน้องปูเป้ซึ่งเป็นพี่สาวฝาแฝดของน้องปลา
ตอนนี้ก็ดีใจที่สามารถจับคนที่ทำผิดได้แล้ว
เพราะที่ผ่านมาต้องติดต่อเรื่องต้องสู้คดีกันมากมาย
ไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้งานก็ไม่ได้ทำ
ถ้าน้องได้ออกมาก็สามารถกลับไปเรียนได้
แล้วก็ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเดิมนะครับ

แต่ว่าต้องรอกระบวนการในการเอาตัวออกจากเรือนจำมาก่อน
ครับเรื่องนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกกุลชาติจันทิอาจันโทรินะฮะเป็นผู้กำกับการสภ.สุวรรณภูมิก็บอกว่าการดำเนินการสืบสวนยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังคงต้องขยายผลต่อไปเพราะข้อมูลที่ได้มานั้น
แล้วต้องมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะไหวตัวทันก็ได้

มีคนส่งยาไปให้กับคนที่เขาไม่รู้จัก
คนรักก็กลายเป็นคนผิดติดคุกติดตารางกันไปก็มี